ที่นครศรีธรรมราชมีเหตุการณ์อดีตลูกน้อง
ซึ่งอายุห้าสิบแปดปีแล้ว ใช้ปืนไปยิง ในหัวนะ
วัยเจ็ดสิบหกปีที่เป็นเจ้าของสวนปามเป็นผู้กว้างขวางในจังหวัดเสียชีวิต
เขาอ้างว่าไม่พอใจที่ถูกต่อว่าเรื่องการทำงานนี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สพเขาพังไกรได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตในสวนปาม
ในพื้นที่ตำบลแหลมอำเภอหัวไซนะครับที่นครศรีธรรมราช

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายไตรพบเงินเลี่ยมอายุเจ็ดสิบหกปี
ชาวบ้านเรียกกันว่าในหัวเคลื่อม
นอนเสียชีวิตอยู่นะครับในสภาพถูกยิงด้วยปืนลูกโม่จุดสาม
นี่คือในหัวเคลื่อมนะครับหรือว่านายไตรพบเงินเลี่ยมวัยเจ็ดสิบหกปี
กระสุนที่ยิงเข้าไปเนี่ยเป็นปืนลูกโม่จุดสามแปดเข้าหลังสามนัด
เข้าไทยทอยอีกหนึ่งนัด รวมสี่นัดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
แล้วก็ มีปืนปืนสั้นนะครับสิบเอ็ดมมของผู้ตายเนี่ยที่เขาพกติดตัวอยู่เนี่ย
ก็อยู่ในที่เกิดเหตุ อันนี้เป็นของผู้ตายนะครับ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ญาติญาติได้รับทราบข่าวเนี่ยมาในพื้นที่นี่ก็ร้องไห้แล้วฮะ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนผู้ก่อเหตุ คือนายเกษียณสุวรรณอายุห้าสิบแปดปี
เป็นลูกน้องเก่าของในหัวเครื่องผู้เสียชีวิต หลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนี่นะฮะ
ไปมอบตัวพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ ไปมอบตัวที่สพเขาพังไกรนะครับ
โดยอ้างว่าสาเหตุที่ไปยิงอดีตเจ้านายจนเสียชีวิตเนี่ย
เขาอ้างว่าถูกในหัวเคลื่อมเนี่ยต่อว่าด่าทอมาหลายครั้ง
เคยเตือนไปแล้วว่าอย่ามาเหยียบในพื้นที่ของเขาอีก
แต่วันนี้เห็นผู้ตายเข้ามาที่สวนปามของเขา
เขาก็เลยยิงทันทีเลยโอ้โห

นายไพโรธเขาไข่แก้วอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายคือนายหัวเครื่อง
ขับรถกระบะเข้ามาที่สวนปาม
เพื่อจะมาดูรถแบ็คโฮที่กำลังปรับหน้าดินอยู่

ตอนกำลังเดินผ่านสวนปาม
ผู้ก่อเหตุก็คือนายเกษียณเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นนายเกษียณเนี่ย
เดินออกมานะครับจากสวนของเขา
ซึ่งมันอยู่ติดกับสวนของผู้ตาย
มากับภรรยาแล้วก็มีญาติที่เป็นผู้ชายอีกหนึ่งคน

นายเกษียณมือปืน ชักปืนขึ้นมาแล้วยิงใส่เขาเลยนะครับ
ยิงใส่นายไตรพบหรือว่านายหัวเคลื่อมแบบไม่ได้พูดอะไรเลย
ยิงใส่เสร็จเนี่ยเขาล้มฟุบลงเสียชีวิต
พอผู้ตายล้มลงไปนอนกับพื้นเนี่ยทีแรกยิงสองนัดก่อนนะ ค่ะ
พอเขาล้มลงไปนอนกับพื้นคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
เกษียณเนี่ยจ่อยิงซ้ำอีกนะฮะ
แต่กระสุนเนี่ยเข้าที่ตัวของในหัวเครื่องเนี่ยสี่นัด
แต่ชาวบ้านบอกได้ยินเสียงตอนยิงซ้ำอีกสามสี่นัด
ภรรยากับญาติของคนก่อเหตุที่เดินมาด้วยกันเนี่ย
ก็รีบเดินหนีออกไปก่อนแล้วนะตอนนั้นอะอ่า
ตัวของคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เพื่อนก็พยายามเข้าไปช่วยผู้ที่ถูกยิงนะครับ
แต่กลับถูกผู้ก่อเหตุเนี่ยจ่อปืนขึ้นมาขู่
แล้วบอกว่าถ้าใครเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะยิง
เขาก็ต้องรีบออกมาจากจุดเกิดเหตุกันแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนยืนถือปืนยืนดูศพอยู่ตรงนั้น
พอมีคนมาหลายคนเข้าเนี่ยผู้ก่อเหตุก็เลยออกจากพื้นที่ตรงนี้ไป
แต่ก็ไม่ได้หนี นะไปมอบตัวที่โรงพักที่สพเขาพังไกร ค่ะ
มามากระจันชิดก็จัก
ตอนก่อนที่เขาจะยิงเขามีการพูดอะไรขึ้นมาก่อน ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเข้าไปช่วยไม่ได้หรอกก็ ก็บอกว่าใครเข้ามาช่วยกูยิง ลูกสาวของผู้ที่เสียชีวิตนะครับบอกว่าไม่รู้สาเหตุเหมือนกันที่
มือปืนเนี่ยมายิงพ่อของเธอความจริงแล้วคนก่อเหตุคือนายเกษียณเป็นลูกน้องเก่าของพ่อ
พ่อก็ช่วยเหลือมาโดยตลอดถ้าจะอ้างว่าเป็นเพราะเรื่องที่ดินคงไม่ใช่
เนื่องจากที่ดินตรงนี้เนี่ยพ่อซื้อเอาไว้นานแล้วปมธุรกิจก็ไม่น่าจะมีอะไร
เพราะพ่อทำธุรกิจลานปามมานานหลายปีไม่เคยมีปัญหากับใคร
คำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุที่บอกว่าโกรธแค้นที่พ่อเธอชอบต่อว่าดุด่า
ลูกสาวบอกว่าไม่น่าจะใช่ เพราะทางครอบครัวเนี่ยช่วยเหลือในเกษียณมาโดยตลอดนะฮะ
ปมเหตุที่แท้จริงคงให้ตำรวจเนี่ยสอบปากคำขยายผลกันต่อไป ค่ะ
แต่ลูกสาวยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยได้ยินข่าวมาบ้างเคยมีคนเตือนว่าอย่าให้พ่อเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ตำบลหัวไซนะ
เป็นการบอกแบบปากต่อปากเพราะว่าพ่อเนี่ยเข้าไปทำงานในพื้นที่เนี่ยเป็นประจำ
แต่ก็ไม่เคยเกิดเหตุร้ายคาดว่าคนก่อเหตุต้องเตรียมการเอาไว้ก่อน
เป็นการตั้งใจจงใจพยายามฆ่าเพราะเขาวางแผนแล้ว
ก่อนหน้านี้คือมันก็มีแหละที่แบบว่า คนนู้นคนนี้มาบอกว่าด้วยด้วยความที่เรากว้านซื้อไม่ใช่กว้านซื้อคือเราปลูกปลามขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
บางทีบางทีอาจจะ คนพื้นที่แถวนี้อาจจะไม่พอใจอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ถามว่าถ้าเกี่ยวกับที่ที่เพิ่งซื้อแปลงนี้นะคะคิดว่า ไม่เกี่ยวเพราะว่าซื้อขายกันถูกต้องแล้วก็ ไม่ไม่มีได้ขัดผลประโยชน์อะไรกันเลยค่ะ ไม่เกี่ยว
ซึ่งตรงนี้เป็นบ้านเกิดของพ่อตั้งแต่เกิดเลยค่ะเป็นบ้านเกิดของพ่อซึ่งพ่อก็บอกแล้วว่าแกก็อยากจะมาทำบ้านเกิดของแกให้มันเจริญขึ้นแกก็เลยแบบเออมาสร้างลานปาล์มสร้าง อะไรเงี้ยค่ะ
ภรรยาของนายเกษียณคนก่อเหตุนะครับภรรยาบอกว่าความจริงแล้วสามีเธอเป็นคนเงียบๆก็เลยไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
นี่ฮะนี่ภรรยาของนายเกษียณที่ก่อเหตุนะฮะ เธอเลยบอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่าสามีเนี่ยมีปัญหาอะไรกับผู้ตาย ในอดีตสามีเคยทำงานกับผู้ตายแต่ก็ไม่เคยได้ยินว่ามีปัญหาอะไรกัน ช่วงเกิดเหตุเธอจะไปที่สวนก็จะไปกับสามีนี่แหละ นะก็เดินไป
กัน เธอบอกว่าเธอเดินล่วงหน้าไปก่อน ก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น หลังจากเกิดเรื่องสามีไม่ได้กลับมาที่บ้าน เพราะว่าเขาไปที่โรงพักไปมอบตัวเลย ค่ะ ก็เป็นคนใจใจเย็น
มีไรก็ไม่บอก เพียงเหลือตาหวานอะไรก็เออจ่ายไปซื้อของอะไรแบบนั้นนะนะ ไม่ไม่ไม่บอกเลยก็ไม่ใจเราเรื่องวะนี่ เราว่าไม่
ก็ไม่แก่ไก่ทับ สามีเคยไปแบบเหมือนยืมเงินเขาอะไรอย่างนี้มาไหมแม่ ที่ผ่านมาเคยไป ขอยืมเงินมาไหม ก็ ไม่ไม่ไม่ ไม่ก็ยืมมือก็นะ ไม่ไม่ เราว่ากินกันนั่นก็ตามภาษาแต่ว่าเออได้ปั๊ม ก็กินกันไปแบบนั้น ก็ผู้ต้องหาก็คุม
แจ้งข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นะเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลต่อไปดูเรื่องของอาวุธปืนอะไรต่างด้วยนะครับ
ส่วนศพของผู้ตายนะฮะในหัวเคลื่อนวัยเจ็ดสิบหกปีตอนนี้ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะส่งมอบให้กับญาติรับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนากันต่อไปนะฮะ